สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ เข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วค่ะ
เช้านี้นะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสินิดาเพชรวิรกุลค่ะ
มาร่วมติดตามบรรยากาศในการลงทุนกันนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นไทยเช้านี้นะคะเปิดตลาดมา
ก็เหวี่ยงตัวผันผวนอยู่ในกรอบแคบๆนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูตัวเลขกันนะคะว่าเป็นไปตามทิศทางเดียวกัน
กับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียรวมถึงสหรัฐอเมริกามากน้อยแค่ไหนค่ะ
วินาทีปัจจุบันนะคะตลาดหุ้นไทยนะคะ
อยู่ในแดนลบนะคะสวนทางกับภูมิภาคเอเชีย

บวกขึ้นมาได้ สามร้อย กว่าจุดทีเดียวค่ะ
ก็สวนทางนะคะกับหุ้นไทยเช้านี้ค่ะติดลบลงไปอ่อนๆค่ะ
จุดนะคะดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า จุดค่ะ
ไปดูตัวเลขฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกา

บวกขึ้นมาได้นะคะ ยี่สิบแปด จุด ดัชนีอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดค่ะ
คุณผู้ชมคะขอย้ายมาดูโภคภัณฑ์กันสักหน่อยนะคะ
ก็บวกขึ้นไปได้อีก ยี่สิบห้า เซนต์นะคะ
บวกทะลุ หกสิบ เหรียญสหรัฐต่อแบเรลแล้วค่ะ
ล่าสุด หกสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ

ทอนผ่านอัตราแลกเปลี่ยนนะคะติดลบลงไป หนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ
รูปพรรณขายออกนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำค่ะ
นี่คือภาพรวมการลงทุนเช้านี้นะคะ ที่เรานำมาฝากกันค่ะ
เป็นคำถามต่อนะคะว่าหุ้นไทยเคลื่อนไหวผันผวนอยู่ในกรอบแคบแบบนี้
แล้วสินทรัพย์อื่นสินทรัพย์ที่นักลงทุนมี
เราควรจะซื้อหรือขายในจังหวะเวลาอย่างนี้ดี
แล้วถ้าควรจะซื้อหรือขายเราควรจะซื้อหรือขาย
แบบไหนในสินทรัพย์แบบใดลงทุนอย่างไรนะคะ
ช่วงหน้าจะไปหาคำตอบกันกับบลจทหารไทยค่ะ หมอไฟฟ้า วันนี้ผมจะพามารู้จัก เก้า อุตสาหกรรมเป้าหมาย และกิจการสนับสนุนในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ยานยนต์สมัยใหม่

การท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ

เครื่องจักรอัตโนมัติและหุ่นยนต์ หก

เคมีชีวภาพและปิโตรเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

และกิจการสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกได้แก่

พร้อมเข้าสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ครับ
และสาธารณูปโภคของกลุ่มปตท.
ช่วงนี้ค่ะอย่างที่ปำเกริ่นนำไปนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะ
ว่าเราควรจะซื้อสินทรัพย์ใดนะคะ
ถ้าช่วงนี้เป็นจังหวะของการซื้อหรือขายนะคะ

วันนี้เราจะมาร่วมหาคำตอบกันนะคะ

ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนนะคะ จากบลจทหารไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐะค่ะ ตลาดการเงิน สวัสดีครับคุณปาล์ม
ช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างปรับตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นภาพที่ ที เอ็ม บี เอ็ม ให้ไว้มาตลอด คือเป็นไปตามทิศทางนั้นเลย ส่วนหุ้นไทยเนี่ยดูเคลื่อนไหวผันผวนอยู่ในกรอบแคบๆ

ว่าจังหวะนี้คือจังหวะคือขึ้นขายลงซื้อ

แล้วถ้าซื้อเราควรจะลงทุนในสินทรัพย์ใด
สภาวะการลงทุนช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ

วันนี้ตอบด้วยชื่อของหัวข้อเลยแล้วกันนะครับ อืม
ขึ้นสไลด์เลยนะครับ จุดซื้อแห่งทศวรรษ
แปลว่าคำตอบน่าจะเป็นจังหวะของการซื้อเลย

นะครับซื้อเนี่ยเราก็อาจจะต้องดูว่าซื้อยังไงซื้ออะไร
นะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ก็คือเป็นตอนนี้นะครับใช่ค่ะ

คือมุมมองรายสัปดาห์ของสัปดาห์ที่แล้ว
ใช้ชื่อนี้เลยนะครับว่าเรามีความมั่นใจ
สะท้อนความมั่นใจของเราว่ามันควรจะซื้อ
แล้วก็ในสิ่งที่เราก็ย้ำมาตลอดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
ว่าคือหุ้นของตลาดเกิดใหม่นะครับ
ทีนี้ผมขอก่อนที่จะไปว่าเหตุผลต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ
ผมขอเคลียร์เรื่องของทัศนคติของเราก่อนครับ
ว่าเราซื้อเนี่ยเราต้องการอะไรซื้อทำไมขอไซส์เลยนะครับ
เหตุผลในการซื้อว่าซื้อเพราะอะไรหรือซื้อทำไมนะครับ
หนึ่งทางเลือกของเหตุผลหรือว่าเหตุผลในการซื้อ
ก็คือเห็นหรือเปล่าเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยอะไรต่ออะไรมันขึ้นมาดีจัง

นะฮะให้เราย้อนกลับไปดูว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้
คนก็มักจะเข้าใจไปเลยนะครับ
ทันทีว่าลากเส้นต่อไปเลยว่ามันขึ้นขึ้นมาอยู่อย่างนี้

อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่ก็อาจจะไม่ถูกเสมอไป
ครับหรือเหตุผลที่สองเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเชื่อหรือเปล่า
เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมันจะขึ้นในอนาคต

ไม่ว่ามันจะขึ้นมาก่อนหรือว่ามันยังไม่ขึ้นนะครับ
แต่เหตุผลที่สองเนี่ยนะครับความเชื่อนี่แหละ
เป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลจริงที่เราจะซื้อนะครับ

มันเป็นการตัดสินใจบนสิ่งที่ยังมองไม่เห็น
บนพื้นฐานของความเชื่อความหวังมากกว่า

ปรากฏอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้ว

ของที่ปรึกษาการลงทุนบลจฐานไทยเนี่ย
เราจะให้ภาพมองไปข้างหน้าเสมอ

แต่ด้วยพื้นฐานความรู้ด้วยข้อมูลต่างๆเนี่ย

เพราะว่ามันน่าจะคุ้มที่จะเสี่ยง upside

แล้วก็มีการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีพอสมควร

นั่นคือการเล็งเห็นถึงศักยภาพในการเติบโตนี่แหละค่ะ

นะคะแต่เราควรจะซื้อในสินทรัพย์แบบไหนดี

ถามที่ถูกต้องเลยครับ ก็คือซื้อซื้ออะไร

ซื้ออะไรเนี่ยอันนี้ผมย้ำมุมมองเดิมนะครับ
เรื่องของเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นเป็นปรากฏการณ์ทั่วโลกนะครับ
ตรงนี้เนี่ยมันมีผลดีต่อไปข้างหน้านะครับ

บอลหรือพันธบัตรตราสารหนี้เนี่ย

มันสวนทางกับราคาถูกไหมครับความน่าสนใจมันก็อาจจะลดน้อยถอยลง

เพราะฉะนั้นเรายังชอบหุ้นมากกว่าบอลนะครับ
ทีนี้ลองมาดูตลาดหุ้นในสไลด์ถัดไปเลยนะครับ

อันนี้เป็นตัวแทนที่ดีของหุ้นทั่วโลก
มีทั้งตลาดพัฒนาแล้วหลายสิบประเทศเลยนะครับ
แล้วก็ตลาดกำลังพัฒนาด้วยรวมๆกันเนี่ยเป็นดัชนีตัวนี้
เราจะเห็นว่าเส้นกราฟสีน้ำเงินตรงนี้นะฮะ
มันพุ่งทะลุทำจุดสูงสุดตลอดกาลไป

เราเห็นหลาย ๆ ตลาดที่เป็นองค์ประกอบนะครับ

ตลาดหุ้นเป็นกระทิงมา สอง ปีเต็มๆ

เราเชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานต่างคงไม่ได้พูดถึงหน้าที่นี้นะครับ
จะทำให้ดำเนินไปจนถึงปีหน้า

นั่นคือเหตุผลที่เราคอหุ้นไทย

แล้วก็มาหาต่อไปว่าตลาดอะไรล่ะนะครับที่มันยังมีอยู่

ตรงนี้เนี่ยยังต่ำกว่าจุดสูงสุดตลอดกาลอยู่

อย่างตัวของบราซิลเองประเทศอื่นเอง
แต่ทำไมยังมีอัพไซต์ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามาอยู่รวมกัน

แต่ว่าดัชนีที่เราเห็นแยกรายประเทศเนี่ย
อยู่ในสกุลท้องถิ่นของตัวเขาเองนะครับ

ค่าเงินของแต่ละประเทศนั่นเองค่าเงินของตลาดเกิดใหม่เนี่ย

ดูสไลด์ถัดไปเลยนะครับ จะชี้ให้เห็นดัชนีของ เจ พี Morgan นะฮะที่เขาทำรวบรวมมามีตัวแทนของสกุลเงินตลาดเกิดใหม่ สิบ สกุลด้วยกันอยู่ในตะกร้านี้นะครับ ค่ะ
Currency Index ตัวนี้ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดที่เคยทำไว้ข้อมูลย้อนไปถึงแค่ประมาณ สองพันสิบ นะครับ
สูงสุดเนี่ย สองพันสิบเอ็ด ยังต่ำกว่าอยู่ ห้าสิบ

นี่เป็นที่มาของความแตกต่างว่าหุ้นในสกุลเงินท้องถิ่นเนี่ย

แต่ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นอยู่ในมุมมองของนักลงทุนต่างประเทศ
ซึ่งลงทุนเป็นดอลลาร์เนี่ยยังต่ำกว่านั้นอีกเยอะ
เราคงไม่น่าแปลกใจนะครับเวลาที่ตลาดหุ้นมันแรลลี่
อย่างบ้านเราเคยแลลี่มันขึ้นไปเรื่อยแล้วมันยังขึ้นไป

แต่เราจะบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเข้ามาซื้ออีกนะครับ
เวลาที่เขาซื้อเนี่ยเขามองแบบนี้เขามองในสกุลดอลลาร์

ดูเหมือนว่าขึ้นไปเยอะแล้วเพราะว่าเงินบ้านเราก็อ่อนค่ากว่าในอดีตนะครับ
จุดซื้อจุดที่หนึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ต้นปีนะฮะ
จุดที่ สอง ก็คือโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาปลายปีที่แล้ว

ปัจจัยต่างๆที่มันทำให้ส่งผลให้น่าจะมี upside เนี่ย
ซึ่งมันทำให้มีการย่อลงของค่าเงินตลาดเกิดใหม่
เนี่ยอยู่ในหน้าถัดไปนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับ
ในช่วงประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามีความกังวลนะ

มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการเงินนะครับ
ปรากฏว่าก็ทำตามที่คาดเหลือแค่ สามหมื่น ล้าน ยูโรต่อเดือน
เรียกว่าความไม่แน่นอนมันกลายเป็นความแน่นอนไปแล้ว

เงินยูโรอ่อนค่ายืมพันธบัตรปรับตัวลง
ทั้งที่มันเป็นการเข้มงวดนโยบายการเงินสวนทางเลยเห็นไหมฮะ

เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าตอนนี้โอกาสในเดือนธันวาคมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้ว
ลดขนาดงบดุลก็กลายเป็นเรื่องที่จืดๆจางๆ
แล้วเพราะว่าประกาศมาเรียบร้อยก็ไม่มี อะไรนะครับ ค่ะ
ประธานเฟดคนใหม่จะเป็นใครข่าวลือออกมาไปไปมา
นะฮะจนกระทั่งถึงคุณเจอร์มี่พาเวลถูกไหมฮะคนล่าสุดเนี่ย
เหมือนกับว่าทรัมป์จะประกาศก่อนเดินทางมาขึ้นเครื่องบินมาเอเชียในวันศุกร์

ก็เป็นว่าคนเดิมๆเนี่ยครับเจอร์มี่พาเวลเขาเป็นผู้ว่าเฟด
ก็เรียกว่านโยบายก็คล้ายกับอันเดิม

ยิ่งทำให้เงินดอลลาร์เงินยูโรมันอ่อนค่าลง
และเงินของตลาดเกิดใหม่มันกลับแข็งค่าขึ้น
กลับกลายเป็นปัจจัยลบในฝั่งนั้นในด้านการเมืองนะครับ

ก็กลายเป็นปัจจัยที่หนุนตัวของตลาดเกิดใหม่ขึ้นมาอีก
แต่ว่าปัจจัยของการเมืองในตลาดเกิดใหม่เอง

ลองสังเกตดูว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย
หรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีความหวั่นไหวทางด้านการเมืองเนี่ย
เป็นจุดซื้อทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าดูแล้วว่าตัวแปรที่มันสำคัญที่สุด

เพราะว่าหลายคนบอกว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้น เอ๊ะ

จะลงในสินทรัพย์แบบไหนกองทุนไหนที่ตอบโจทย์บ้าง
แล้วก็จนถึงต้นปีหน้าด้วย
หรือว่าให้น้ำหนักมากกว่าค่าเฉลี่ยที่ยังเหลืออยู่
แล้วก็หุ้นไทยนะครับชอบตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ มี สี่ กองเลยนะคะที่ปั๊มเห็นตรงนี้

ครับและยังซื้อได้ในราคาปัจจุบัน ณ
ราคาปัจจุบันนี่คือจุดซื้อแห่งทศวรรษเลย นะคะ ใช่ครับ
ถ้านักลงทุนมีข้อมูลหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติม
ติดต่อที่ปรึกษากองทุนได้ยังไงบ้างคะครับหนึ่งเจ็ดสองห้าครับ

กับการจับจังหวะในการเข้าลงทุนตลาดหุ้น

แต่ว่ามีมุมมองของผู้จัดการกองทุน
มองว่านี่แหละค่ะคือจังหวะแห่งการเข้าซื้อ

มาเป็นข้อมูลให้ได้ตัดสินใจในการลงทุนกัน

วันนี้ขอขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณณัฐค่ะ

คุณณัฐะดิฉันสินิดาและทีมงานลาไปแล้วค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป